ทำไมผมถึงบอกว่าตู้บริจาคเดี๋ยวนี้ต้องมีโซ่ล่ามไหมต้องเอากรงครอบไว้ไหม
หรือว่าต้องเอากล้องวงจรปิดส่องมันไว้แบบนี้ไหม
เพราะว่าที่ที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับแม่โดนไปแล้วสามตู้
โอ้โห ตำรวจสภศรีราชานะครับเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายขโมยตู้บริจาค
เหตุเกิดเนี่ยนะฮะในสาราการประเรียนที่พักสงฆ์ป่าลันวาหมู่สิบเอ็ดตำบล บางพระนะครับ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับที่บ้านหนองขาบ
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพราะว่าเมื่อกลางดึกวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
มีคนร้ายเป็นชายโพกผ้าสีขาวปิดบังใบหน้านะครับ
เดินเข้ามาในสารากาประเรียนสบโอกาสปั๊บเขารีบอุ้มตู้บริจาคหนีไปเลยฮะ
ใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเร็วมาก
ตำรวจตรวจสอบด้านหลังสาราการประเรียนพบว่าตู้บริจาคที่คนร้ายงัดเอาธนบัตรไป
เหลือแค่เศษเหรียญครับแล้วก็ทิ้งตู้เอาไว้มัน น่าเจ็บใจ ค่ะ
พระสมภพคชพรมครับอายุยี่สิบสามปีเป็นพระลูกวัด
เล่าบอกว่าเดิมทีนะโยมตู้บริจาคเนี่ยวางอยู่ในศาลาการประเรียนทั้งหมดห้าตู้
ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์มีคนร้ายแต่งกายลักษณะเดียวกันนี้แหละ
เข้ามาก่อเหตุขโมยตู้บริจาคไปแล้วสองนะ
แล้วล่าสุดเมื่อช่วงกลางดึกเนี่ยมีคนร้ายเข้ามาขโมยตู้บริจาคไปอีกหนึ่งรวมเป็นสามตู้แล้วโยม
พระสมภพเล่าต่อครับ ฝากไปถึงคนร้าย บอกว่าอย่าทำอย่างนี้เลยโยม
เงินที่เอาไปมีแต่ทุกข์เพราะไม่มีทางจะหาความสุขจากเงินเหล่านี้ได้แน่นอน
เบื้องต้นตำรวจได้รูปภัณฑ์สันธารและพฤติการในการก่อเหตุของคนร้ายชัดเจน
ถ้าชัดเจนแล้วต้องจับให้ได้นะนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ให้ชุดสืบสวนเนี่ย
เร่งลงพื้นที่นะครับหาข้อมูลเพิ่มนะครับเอาตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าอีกหนึ่งวิธีนะพี่เบิร์ตที่จะแก้ปัญหาเนี่ยนอกจากเอากรงไปครอบอะไรแบบนี้แล้วนะคะ
แก้ปัญหาให้เข้ากับยุคสมัย Digital Transformation ก็คือแทนที่จะไปตั้งตู้ก็ คิว อาร์ Code เลยค่ะ
สแกนปุ๊บมันต้องอย่างนั้นทำบุญยุคสี่จุดศูนย์